ที่เรียกได้ว่าฮือฮากันเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าคุณซูซี่หรือคุณฮาไทเทพธีรธาดา
ซึ่งเป็นแม่ของคุณดอนที่แบบว่ากล้ามโตจำแม่ดอนธีรธาดา
ตอนนี้เธอก็วัยเข้าไปปีที่เจ็ดสิบสามแล้วนะคุณผู้ชม
ก็ต้องบอกว่าเนี่ยเคยมีชีวิตรักนะฮะ
ระหว่างนะดาราหนุ่มคนหนึ่งที่อายุห่างกันมากเลย

โอเค เหมือนแบบว่าคุณซูซี่จะต้องไปนั่งกิน coffee shop ทุกวัน
แล้วดาราผู้ชายคนนี้ก็ไปนั่งที่ coffee shop รู้สึกจะเป็นโรงแรมอะไรนะ จำไม่ได้

ไม่ต้องไม่ใช่บัสเตอร์ที่เราชอบไปกินข้าวต้มกันอะ

ข้าวต้มอร่อยตรงนี้ กลางคืนนะสิใช่ไหม
ตอนนี้เนี่ยก็ได้แยกทางกันเป็นที่เรียบร้อยไปเกือบปีหนึ่งแล้วนะ
โดยคุณซูซี่กล่าวว่าใจของพี่สบาย
ไม่ว่าจะอยู่กับเขาหรือว่าไม่อยู่กับเขา
ในเมื่อใจเราเป็นสุขทุกอย่างก็เป็นสุข
เลิกกันมาได้ประมาณหนึ่งปีกับอีกสองเดือนแล้วนะคะ อ๋อ
ตัดสินใจเปิดเผยในเรื่องนี้เลย
เพราะอะไรเพิ่งจะมาเปิดเผยเอาตอนนี้
เพราะว่าก็ต้องบอกอย่างนี้ว่า
ทุกทีไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่เสมอ
มันก็คือเป็นเงาตามตัวกันไปเลยทีเดียวนี่แหละใช่เนี่ย
ความจริงเนี่ยก็มันเป็นความจริงยังไงเนี่ยนะ
วันหนึ่งมันก็ต้องรู้เนี่ยช้างตายทั้งตัวเนี่ย
ใบบัวติดไม่ปิดไม่มิดอยู่แล้วแน่นอน
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะมันถึงได้ต้องเลิกลากันไปขนาดนี้
เมื่อปีที่แล้ว เจอรูปและของบางอย่างหายไปจากบ้านมีคนมาบอกเขา
เราก็นึกเอกใจมันหายไปไหนได้ยังไง
ก็เลยถามเขาก็บอกว่าไม่เห็นนะฮะ
แต่ก็เลยไปดูรูปที่เราเห็นอยู่นะว่าและนี่คืออะไร
ในรูปนี้นะเขาก็บอกว่าอ๋อเอาไปให้แม่ยืมใส่ นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นแหวนเป็นสร้อยคอหรืออะไรก็ตาม
และเดี๋ยวเนี่ยตั้งใจว่าจะเอามาคืนอยู่แล้ว

ลูกชายคนโตก็จะไปมั่นหรืออะไรอย่างนี้

ใช่เนี่ยใจพี่เนี่ยคิดว่าวันนี้อาจจะมาถึงอยู่แล้วแหละนึกออกไหม
เพราะว่าเราก็อยากที่จะให้เขามีครอบครัว
เขาบอกว่าทุกปีใหม่เนี่ยเขาพาแฟนหนุ่มคนนี้เข้าไปที่ห้องพระเลย
แล้วก็ถามตลอดเวลาว่าพร้อมที่จะมีครอบครัวหรือยัง
คือหมายถึงให้ผู้ชายไปมีผู้หญิงอื่นอย่างนี้

คือเธอก็เข้าใจสิหญิงแก่ขนาดนี้แล้วเนี่ยแล้วห่างกันขนาดนี้

ผู้ชายเนี่ยมันก็จะต้องมีความเป็นผู้ชาย

ใช่ก็อยากมีครอบครัวอยากมีลูกมีเต้าอะไรอย่างนี้เป็นธรรมดาเนี่ย

ปี ยี่สิบห้า ปีเท่ากับอายุความห่างของ

จริงเนี่ยที่ทำใจได้เขาบอกว่าเขาดีกับเรามามากแล้ว
เขาดูแลเรามามากแล้ว

ชีวิตจะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่
เราคงไม่สามารถที่จะดูแลเขาตอนแก่เท่าได้

เขาก็ต้องหาใครก็แล้วแต่คนหนึ่งที่มาดูแลเขาด้วยเหมือนกัน

เขาถึงขนาดใช้คำพูดว่ายังไง ต่างคนก็ต่างแบบ